นะคะก็ยังมีเรื่องราวแบบว่าชวนเสียวหวาดเสียว
แต่ว่าเป็นเรื่องราวของความบาดเจ็บของคนบันเทิงนั่นแหละพี่แจ๊ค
เป็นห่วงจริง โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
คนแรกตกเป็นข่าวใหญ่จริงตกใจเหมือนกันนะคะน้องกระแตอาสยามค่ะ
เพราะว่าเราเพิ่งเจอเขาเองเปิดห้องซ้อมนะคะโอ้โหแล้วก็เต้นสะบัดมากกับเพลงวินิสมาหลาค่ะ
ล่าสุดค่ะเธอเดินทางไปที่ภูเก็ตนะคะแล้วปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุค่ะ
ลื่นล้มนะคะแล้วก็ขาไปฟาดขอบสระปรากฏว่าแผลเวอะเลยคุณผู้ชม
คือต้องขออนุญาตทำเป็นเบลอหน่อยนะคะเพราะว่าภาพที่เห็นคือหวาดเสียวมากจริง
คือที่เห็นน้องใส่ชุดบิกินี่คือนางเตรียมตัวที่จะไปเต้น
กะว่าจะเซอร์ไพรส์แฟน ใช่ว่าเออฉากสวยมาเที่ยวทั้งที
ถ่ายวิลิสมาลาสักหน่อย ถูกต้องนะคะเป็นจังหวะที่เปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็เดินลงมาชิวแหละคุณผู้ชมนะคะมาที่ริมสระโรงแรมค่ะ
ปรากฏว่าลื่นนะคะแล้วก็ล้มกระแทกขอบปูนอย่างแรงคุณผู้ชมหน้าแข้งเนี่ยเป็นแผลเวอะหวะเลยนะคะ
เรียกได้ว่าเกือบจะเห็นกระดูกสีขาวข้างในเลยคือในโพสต์ของเธอน่ะ
เธอบอกว่าคือถ้าใครแจกใจไม่แข็งพออย่าเลื่อนไปดู
เพราะว่ามันหวาดเสียวมากจริงคุณผู้ชมแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพค่ะ
น้องกระแตเนี่ยนะคะปล่อยโฮร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดค่ะ
ก่อนทีมงานจะรีบประถมพยาบาลนะคะแล้วก็หามส่งโรงพยาบาลกรุงเทพ

ซึ่งเบื้องต้นนะคะคุณหมอได้ทำความสะอาดแผลนะคะแล้วก็เอ็กซเรย์ค่ะ
โชคดีที่กระดูกไม่หักค่ะแต่เนื่องจากบาดแผลค่อนข้างลึก
คือมันลึกมากคุณผู้ชมนะคะต้องเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็ใช้วิธีดมยาสลบก่อน

อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะกระแตก็บอกเลยเธอโพสต์ด้วยทั้งน้ำตานะ
นะคะก็หลายคนตกใจมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งไปเต้นมาแล้วแบบนางโชว์เต็ม
แล้วคือนางตั้งใจมากเพลงนี้เพราะว่ากระแสดีนะคุณผู้ชม
ก็ขอให้กระแตหายไวด้วยละกันนะคะ
ว่าจริงเนี่ยร้องไห้ไม่ได้เพราะเจ็บนะแต่ร้องไห้เพราะเจ็บใจตัวเองไงเพราะว่าแบบ cancel งานไปอีกหลายงานเลยนะคะ เธอโทษตัวเองว่าเธอไม่ดูแลตัวเอง
กันค่ะนอกจากคุณกระแตแล้วขอความเป็นห่วงส่งไปให้คุณเมย่า
อีกคนนึงละกัน โอ้โหลงอินสตาแกรมคุณผู้ชมค่ะหลายคนตกใจว่าเอ้ย ก็ตกใจเหมือนกันนะ
เกิดอะไรขึ้นภาพนี้เออเมย่านนทวันคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมดูภาพนิดนึง
คุณดูภาพแค่นี้คุณตกใจไหมล่ะ

นี่คือสภาพรถหลังประสบอุบัติเหตุ
เยย่าเนี่ยเขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยเป็นคนขับนะ

พอถึงทางโค้งเนี่ยเกิดเสียหลักเลย
ดีค่ะมีแอร์แบ็คเนี่ยทำงานทั้งคัน

ลูกชายก็มีตกใจบ้างเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าทุกคนเนี่ยรัดเข็มขัดค่ะคุณ

ก็มีแบบบ้างแค่แบบแผลแบบขวนเล็กนะคะ
จากแรงฟาดของแอร์แบ็คค่ะ
แล้วก็เมย่าก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะมันแปลกมากที่เหมือนแบบแทบจะไม่เจ็บอะไรเลย
ทั้งที่แบบกระแทกค่อนข้างแรงเธอเนี่ยมีความเชื่อส่วนตัวเลยนะว่าเออ
พระคุ้มครองให้ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นเบา ใช่ค่ะ เป็นความเชื่อเนาะ
แล้วก็ไม่ต้องรอให้ถามเลยนะคะว่าเมย่าเนี่ยแขวนพระอะไร
บอกเองเลยค่ะว่าปกตินะเมย่าเนี่ยไม่แขวนพระอะไรนะ
แต่แต่เพิ่งได้องค์พ่อมาจากอาจารย์เชียง
แล้วปกติเนี่ยชอบใส่เวลาอยู่บ้านไม่ค่อยใส่ออกจากบ้านหรอก
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยด้านใส่ออกจากบ้านด้วย
พกติดตัวด้วยเธอเองก็รู้สึกว่าโอ้โหเธอเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะ
ที่ไม่มีใครเป็นอะไรหนักค่ะแล้วก็ไม่มีคนภายนอกเนี่ย
ต้องได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
อันนี้ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะหลายคนเป็นห่วงด้วยไปถึงลูกชาย

นี่ฉันยกมือไห้แทบไม่ทันเลยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อแรงศรัทธาเนาะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่เรื่องราวของอุบัติเหตุมันไม่ได้หยุดแค่นี้
ยังมีอีกหนึ่งสาวสาวน้อยของเรานะคะน้องออกัส
ลูกสาวคนโตของพี่เปิ้ลนาคอนเข้าสู่วงการเซิร์ฟสเก็ตได้แค่วันเดียวคุณผู้ชม
เกิดอุบัติเหตุค่ะล่าสุดคว่ำขมัมซะอย่างนั้นนะคะ
ถึงกับแขนหักกันเลยทีเดียวอย่างที่พี่แจ๊คบอกไปเนี่ยภาพนี้คือน้องแขนหักแล้วนะคะ
เปิ้ลเนี่ยเขาโพสต์รูปลูกสาวเอาไว้แล้วก็เขียนแคปชั่นแซวลูกตัวเองเอาไว้ด้วยนะว่า
ฮิตกันดีนักหักสิคะรออะไร
ใส่เฝือกไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะน้องออกัสนะคะ
แม่จูนกัสมาก็ถึงกับเอ่ยปากบอกเลยนะคะว่า
เซิร์ฟสเก็ตไม่ใช่ทางของหนูค่ะผักเรียบร้อยเดี๋ยวหนูกลับไปกินเหมือนเดิมนะคะแม่
หมูกระทะดีกว่า เออน่าจะเป็นทางของหนูมากกว่า
ทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับน้องออกัสหายไวนะคะลูก
รวมถึงคนที่ชอบเล่นกีฬาผ่านผลแบบนี้เล่นได้
แต่ว่ามันต้องระมัดระวังกันนิดนึงด้วย
อุปกรณ์ที่ต้องเซฟตัวเองก็ต้องมีเหมือนกัน
แขนสนับขาหมวกกันน็อกต่างนะคะ

ใช่นะคะก็ขอให้ทุกคนหายไวด้วยละกันนะคะ